เขาก็นำทีมนักเรียนค่ะกว่า สองร้อย คนไปร่วมดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะ
รวมถึงชี้แจงอีกหนึ่งประเด็นก็คือที่ตัดต่อภาพของตัวเองทั้งเต๋อแล้วก็ซันนี่เนี่ย

ตัดต่อหน้าตัวเองเข้าไปขำ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากภาพยนตร์เรื่องพรจากฟ้านะครับ
เปิดตัวแล้วก็เข้าโรงฉายให้คนได้สัมผัสความสุขความทราบซึ้งแล้วก็ความประทับใจกันแล้วนะคะ
ล่าสุดสองนักแสดงนำอย่างเต๋อฉันทวิทย์แล้วก็ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ค่ะ
ก็นำทีมนักเรียนระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนในโครงการชุมชนเข้มแข็ง
และโรงเรียนในสังกัดในกรุงเทพมหานครรวมกว่าสองร้อยคนเลยนะคะ
มาร่วมชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในรอบพิเศษกันค่ะ
โดยสองหนุ่มเผยว่าอยากให้หนังพรจากฟ้าเป็นของขวัญสำหรับทุกคน
รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้กับเยาวชนรุ่นหลังต่อไปด้วยค่ะ
คือจริงเจตนาของการทำภาพยนตร์คืออยากให้เป็นของขวัญจริงครับ
แล้วก็อยากให้คนมารับของขวัญเยอะครับผม
เพราะเรามั่นใจแน่นอนว่าดูภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีความสุขกลับไปครับผม
กระแสดีมากครับดีจนแบบหายเหนื่อยเลยครับ
ที่แบบเหมือนแบบสิ่งที่เราตั้งใจทำเหมือนเขาแบบสามารถสัมผัสได้ครับ

เหมือนที่บอก คือเป็นของขวัญจริงครับ อืม
คือเราเป็นคนอยากให้ของขวัญแต่มันต้องมีคนรับด้วย

ถึงเรื่องที่ทั้งคู่ตัดต่อภาพใบหน้าตัวเอง
ใส่แทนหน้านางเอกคือรูปนี้นะคะ
ในหนังเรื่องนี้นี่แหละคือแล้วก็มีการโพสต์ลงอินสตาแกรมที่
ฉันก็ว่านางเอกหน้าเปลี่ยนไปคิดว่านางเอกหน้าใหม่
หน้าไม่ใหม่ค่ะคือเขาเขียนแคปชั่นแบบฮามากเลย
คือหลังจากที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาเมาส์ออกมาว่าพระเอกค่ายนี้นะ
มีแค่สองคนนี้หรือไงเล่นทุกเรื่องประมาณนี้
ก็เลยนี่แหละค่ะสองคนนี้เขาเป็นคนแบบขำอารมณ์ดี
กวนนิดนึงก็เลยตัดต่อซะเลย

ก็มีคนรักเขาทั้งคู่มากอยู่เหมือนกัน
นะครับเราก็บอกแล้วว่าอย่ามามั่ว
ซันนี่ครับผมบอกอย่างนี้แก้แก้ข่าว
ใช่นี่คือการแก้ข่าวหลักการทำภาพยนตร์ข้อแรกครับคือ
ไม่เกี่ยวกับว่านักแสดงนะครับคือเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ภาพยนตร์
เบื่อกันแล้วเหรอครับเสียใจจังเบื่อแล้วเหรอ
ที่คนไม่เบื่อก็เยอะใช่ไหมฮะหรือที่จริงเขาอาจจะไม่เบื่อก็ได้
ใช่ไหมเจอเราอาจจะขอถ่ายรูปก็ได้คนที่ เบื่อใช่ไหม เออ ครับผม ครับ ใช่ครับ ผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรเวลาโดนว่าครับ ร้องไห้แป๊บ อ๋อเห รอเฮ้ยน่ารู้สึกที่สุด เลยจริงๆไม่ใช่เรื่องใหญ่
เพราะว่าจริงถ้าคนรู้ขั้นตอนหรือว่าอะไรก็จะเข้าใจไปเองครับ
ผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีราย
การดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป และคุณจะไม่พลาด ชมรายการ